คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยเหมือนกันนะคะ
ถ้าจะไม่ไหวจริงแนะนำว่าอยู่ที่บ้านแล้วก็กินให้หนำใจ
ไม่อย่างนั้นมันก็จะเดือดร้อนชาวบ้านแบบนี้ค่ะ
เต็มที่
เออเต็มที่ ได้ไหมได้ต่อยไหมลูก
ตัวเว้ย เอาไปไหนล่วง พี่ใครครับพี่พี่ ไปไปเชิญเชิญนั่งใน เทิบหน่อยเทิบหน่อย
เขาถามว่าแล้วพี่คนนั้นเขาทำอะไรโหคุณผู้ชมรู้อยู่แล้ว
นี่คือสภาพตอนแรกก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาหิ้วปีกไปค่ะ
นอนขวางอยู่แบบนี้รถแอมบูแลนซ์ก็ต้องมา
กู้ภัยมาตำรวจมามากันหมดเพราะอะไร
เพราะรถเขาสัญจรไปมาไม่ได้เลยเพราะพี่ไปนอนขวางถนนนะคะ
ตำรวจเจ้าที่กู้ภัยก็ไปหิ้วปีกกันขึ้นมา
ขวางถนนอยู่แบบนี้อยู่ที่ข้างบวชวัดหนองขุนชาติค่ะ
ที่ตะมนต์หนองสวงอำเภอหนองฉางอุทัยธานี
นอนแน่นิ่งไม่ยอมขยับตัวไปไหน
ชาวบ้านบอกรถมันไปไม่ได้ก็กลัวจะไปทับเขาด้วย
แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาหิ้วผู้ชายคนนี้ไปขึ้นรถไปเลยค่ะ
ก็รู้แต่ว่าชายคนนี้เป็นช่างตัดผมประจำหมู่บ้านนะคะ
แต่ยังไม่รู้ว่าอ้าวพี่เขาไปเมาอะไรมากันแน่

ตำรวจบอกถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวเข้าไป

ก็เลยหิ้วขึ้นรถแบบนี้เดี๋ยวติดต่อญาติมารับตัวไปค่ะ